มาดูข่าวนี้นะคะเป็นการยืนยันที่เขาบอกว่าทำดีต้องได้ดี
กรณีที่นักศึกษาไปเปิดโปรงขบวนการทุจริตเงินสงเคราะห์ที่ขอนแก่น
เพราะว่าล่าสุดนายกรัฐมนตรีบอกว่าให้รับเข้าเป็นข้าราชการทหาร

แต่ว่าอีกมุมหนึ่งน้องนักศึกษาเหล่านี้นอกจากเป็นการเปิดโปรงแล้ว
ยังเป็นพยานปากสำคัญในคดีนี้ด้วย

บอกว่าให้ทหารเข้าไปคุ้มครองเข้าไปคุ้มกัน

มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นางอุบลรัฐคงกระพันธ์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งขอนแก่น
ก็ได้มอบเกียรติบัติพร้อมกับทุนการศึกษา
ให้กับนางสาวปานิดายศปัญญาอายุยี่สิบสามปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม
คนที่ไปเปิดโปรงขบวนการปลอมแปลงเอกสารทุจริตเงินสงเคราะห
ผู้มีรายได้น้อยและผู้ป่วยเอส
ของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็นางสาวนัฐกาลหมื่นพล
อายุ ยี่สิบหก ปีเป็นอดีตลูกจ้างของศูนย์
ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกเลิกจ้าง โดยไม่เป็นธรรม
การมอบเกียรติบัตรพร้อมทุนการศึกษาในครั้งนี้
เป็นการยกย่องแล้วก็เชิดชูทั้งสองคน
ที่ทำความดีเพื่อคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ
จนมีการตรวจสอบไปทั่วประเทศตอนนี้เนี่ย

ขณะเดียวกันทางด้านของพันเอกพิทักษ์พลชูศรีหัวหน้าฝ่ายข่าวกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
จังหวัดขอนแก่นมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชริน
ก็นำกำลังทหารหญิงจากหมวดน้ำหวานนะฮะเข้าไปพูดคุยกันกับนางสาวปณิดา
แล้วก็นางสาวนัฐกาลตามคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ที่ให้จัดกำลังเข้าไปดูแลความปลอดภัยให้กับทั้งสองคนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งเป็นพยานคนสำคัญในคดีดังกล่าวด้วยครับ
ภูมิใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ เรา ทำให้ ประเทศได้ มีการตรวจสอบการทุจริตอย่างโปร่งใสมากขึ้นค่ะ
ก็คือตอนนี้ทางพี่ๆทหาร เขาได้ส่งชุดคุ้มครองมา มาด้วยค่ะ
แล้วก็จะมีทาง คำสั่งจากท่านนายกโดยตรง ให้มาเพิ่มกำลัง
ทองอยู่ชั้นหนึ่ง เป็นไงทำให้เราภูมิใจมากขึ้น ก็ทำให้รู้สึกที่ รู้สึกดีใจแล้วก็อุ่นใจมากขึ้นเป็นสองเท่า
ขณะที่พลตรีอัครเดชบุญเทียมผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสาม
ค่ายศรีพัชรินนะคะก็มอบโอกาสดีให้กับทั้งสองคนด้วยนะ
ด้วยการรับเข้าเป็นทหารของค่ายศรีพัชรินค่ะ ทั้งสองคนบอกว่าดีใจมาก
เพราะว่าอยากเข้าทำงานเป็นทหารอยู่แล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องปรึกษาครอบครัว
เพื่อตัดสินใจกันอีกครั้งค่ะ